คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวดีมาต่อกันเลยดีกว่า
พาไปดูคู่รักนิววงศกรแล้วก็น้องนาวที่สานาทกันบ้างค่ะ
ห่างกันไปเนี่ยโมเมนต์ดีก็มีให้เห็นกันอยู่
ให้ได้ประทับใจให้ได้หายคิดถึงกัน
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

บอกเลยว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทาง
คำนี้ไม่เกินจริง
คิดถึงปุ๊บพี่นิวก็มาหาน้องนาวปั๊บ
โถ ออสเตรเลียก็แค่ปากซอย
เจอกันทั้งทีก็เกิดอาการติดกลิ่นขึ้นมาซะอย่างนั้น
คือว่าเด็กอยากกินส้มตำปลาร้า
เลยพามากินส้มตำปลาร้า

แล้วกลิ่นมันโอ๊ย กลิ่นมันติดหมวกติดแว่นติดเสื้อผ้าไปหมด
รี๊ดดีหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องนาว นี่มันไม่ใช่ติดกลิ่นหอมๆ เนี่ย มันกลิ่นติดเหม็นๆนะเธอ
ทำไปได้ สงสารก็แต่พี่นิวของแดนโพรงจมูกยังดีอยู่ไหมคะ
นี่สินะ โมเมนต์ที่สร้างการจดจำมิรู้ลืมของยายดาวตัวแซ่บ
เจาะแจ๊ริมจอ